ไปดูเรื่องราวนี้เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดชัยนาธ
เขามีงานประเพณีแข่งขันเรือยาวในช่วงของการเข้าพรรษา

เพราะว่าพายกันขนาดนี้มันกันขนาดนั้น
แล้วคนภาคจะมันขนาดไหนไปติดตามกันเลยฮะ

โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ

ถูกต้องครับเป็นภาพบรรยากาศการแข่งขันเรือยาวนะครับ
ภายในงานประเพณีแข่งขันเรือยาวเข้าพรรษา
จังหวัดชัยนาฏชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ ยี่สิบสอง
ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับ
เขาจัดกันที่บริเวณหน้าวัดพระยาตากครับ
การแข่งขันในครั้งนี้ก็มีการชิงถ้วยพระราชทานสามประเภท
ประเภทมีอะไรบ้างก็มีประเภทห้าสิบห้าฝีพายสี่สิบฝีพายและสามสิบฝีพาย

แน่นอนว่าความมันเนี่ยนะฮะมันอยู่ที่เรื่องของการพาก

ถูกต้องโอ้โหแข่งกันมันระเบิดระเบิดขนาดไหน
แต่ถ้าไม่มีคนภาคมันก็ไม่สุด มันกร่อยมันกร่อย
โอ้โห ไม่ใช่นี่ทีมงานภาคชุดนี้คือ ทีมงานจระเข้เพชรสองแคว ค่ะ
โอ้โห เป็นทีมงานภาคฝีปากเอกระดับประเทศ
เขามานั่งพากกันในงานนี้โอ้โหได้อรรถรสกันจนไม่ติดเก้าอี้เลย
นั่งไม่ได้เลยต้องยืนลุ้นกันเลยทีเดียวชาว

น่าจะทางผิวหนังแล้วครับแบบนี้
ไวมากเลยไวกว่าคนพายก็คนภาคนี่แหละ

อยากให้ได้ฟังอยากจะให้ได้ดูกันแบบเต็มว่าเวลาเขาพากเขาพากกันยังไง

โอ้ โหโอ้ โห โอ้โ ฮ

คือมันขนาดนี้อย่างที่ผมบอกเขาน่าจะต้องหายใจทางผิวหนังแน่ๆเลย จริงคุณ
มันกว่าคนพายเนี่ยก็คนอ้างนี่แหละ
แต่คนภาคเนี่ยใจนี่ไปแล้วลงไปอยู่บนไม้พายแล้ว
คือบางทีนะเขาแข่งกันใช่ไหม

สิบเมตร ห่างกันนี่ ห่างกันเป็นเมตร ตามมาแล้วตาม

แต่ต้องยอมรับว่าเวลามีการแข่งเรือยาวแบบนี้นะคนภาคต้องสุดยอดจริง
นี่ท่านนี้ส่งไลน์มาบอกว่าสวัสดีครับเข้าภาษาชัยนาฏอากาศดีมาก
นี่น่าจะอยู่ที่ชัยนาธเมื่อสักครู่เพิ่งอ่านไปข่าวที่ชัยนาธ

ถูกต้องแล้วนะก็คือว่าเป็นสีสันของการแข่งขันพายเรือเรือยาวแหละก็จะต้องเป็นคนภาคที่มีสีสัน
และที่สำคัญคือคนภาคต้องมีความสามารถมาก
จริงแล้วก็ที่สำคัญคือต้องฝึกลมหายใจให้ดี
ค่ะไม่งั้นหอบ

กลัวกลัวช็อกคาที่หายใจไม่ทัน
คุณชนะไปทดลองผักภาค
เคยลองแล้วโอ้วันนั้นชอบภาคจนไมค์ช็อตปาก
น้ำลายกระเด็นติดไมค์แล้วไมค์ช็อตปาก

ทีนี้คนภาคที่เขาภาคอยู่แล้วเขาไม่กล้าใช้ไมค์เลย

ต้องยอมรับฝีมือคนภาคแล้วก็เป็นการรวมพลังกันของคนในชุมชนนะจัดงาน